สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้นั้นเรายังคงเกาะติดสถานการณ์ความแปรปรวนของลักษณะอากาศในเมืองไทยอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งบริเวณทางตอนบนของประเทศที่ยังคงสัมผัสอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับที่ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังเรื่อง
ของคลื่นลมแรงรวมไปถึงฝนที่ตกหนักในหลายพื้นที่เช่นเดียวกันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวี The Weather Company ครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์แรกที่เราจะมาตรวจสอบนั่นก็คือเรื่องของสภาพอากาศหนาวเย็นนะครับจากการตรวจสอบนี่คืออุณหภูมิช่วงเช้านี้นะครับจะสังเกตว่าหลาย

หนาวเย็นนานแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของกลุ่มฝนนะครับโดยคลื่นกระแสลมดังกล่าวนั้นสามารถให้จะหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอลเนี่ยนะครับยกตัวขึ้นก่อตัวกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆมาตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับหลายจุดเลยทีเดียวในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางตอนบนรวมไปถึงในบริเวณพื้น
นโดยจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีของเราก็พบว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับจะสังเกตว่ายังคงมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเป็นทางยาวโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและบริเวณพื้นที่อีสานตอนบนนะครับก่อนที่จะค่อยๆลดลงในช่วงเย็นวันพรุ่งนี้นี่คือสถานการณ์บริเวณทางตอนบนนะครับในขณะที่บริเวณทางตอนใต้นั้นยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงมีฝนตก

อาจจะสูงมากกว่านั้น ดังนั้นในระยะนี้เองนะครับชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งประชาชนนักท่องเที่ยวต้องติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนี่คือความแปรปรวนทั้งหมดที่เรานำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยนะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ